ผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดนะครับมีแก๊งวัยรุ่นดักอุ้มตัวคู่อริมาจากรถจักรยานยนต์นะฮะแล้วก็มายิงเขาจนบาดเจ็บสาหัส ก็มีคนช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ มีกลุ่มวัยรุ่นดักซุ่มยิงคู่อรินี่ฮะแล้วก็ ลงไปรุมทำร้ายกันอีกนะครับทุกผู้ชมครับ ตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
นี่มีเสียงปืนดังขึ้นเก้านัดนะฮะ
ก่อนที่กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยจะพากันขับรถ หลบหนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตรงจุดเกิดเหตุเป็นร้านขายใบกระท่อม ในพื้นที่บ้านหนองแก่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับเปิดเป็นร้านขายใบกระท่อมนะฮะ ถ้าดูร่องรอยความเสียหายที่ร้านเนี่ยจะมีกระจกหน้าร้านที่ถูกยิงนะครับ มีรูกระสุนปืนอยู่หลายจุดนะครับ มีจักรยานยนต์ของลูกจ้างในร้าน นี่ที่โดน
คนเจ็บชื่อนายตูมตามนะครับอายุยี่สิบกว่าปีถูกยิงไปสองนัด กระสุนเข้าหน้าท้องแล้วก็กลางหน้าอก ลูกจ้างในร้านตอนนั้นก็ขับรถเก๋งนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับหลังจากถูกยิงไป วันนี้เราก็ไปตามความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้นะครับที่ร้านที่เกิดเหตุยังมีร่องรอยกระสุนปืนอยู่นะฮะ ที่กระจกหน้าร้านกับจักรยานยนต์ของลูกจ้างในร้าน
จอดอยู่หน้าร้านพอดีนะครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเป็นลูกจ้างของร้านขายใบกระท่อมนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเห็นคนเจ็บขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านแล้ววกกลับมา
พอวกกลับมาเนี่ยก็มาเจอคู่อริที่ดักอยู่พอดีซุ่มอยู่แถวนั้นก็กระโดดเข้าล็อกคอเลยนะฮะ
ตอนที่กำลังขี่จักรยานยนต์อยู่ พอล็อกคอเขาดึงเขาลงมาจากจักรยานยนต์ได้
ก็จ่อยิงไปนัดหนึ่ง คนเจ็บก็พยายามวิ่งหนีเพื่อขอความช่วยเหลือคนแถวนั้น
กลุ่มมือยิงเนี่ยยิงกราดใส่มาอีกแปดนัดรวมเป็นเก้านัด
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็แยกย้ายกันขี่รถหลบหนีไป
มีรถยนต์สองคันมีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะฮะ
ขี่มุ่งหน้าไปทางสามแยกไฟแดงถนนบายพาสตัดใหม่ คนที่ถูกยิงแกจะเข้ามาร้านเลยครับกลับมาร้านแล้ว แกเห็นกลุ่มวัยรุ่นนี่ครับยืนอยู่หน้าร้านแกก็ขี่ผ่านไปก่อนครับแล้วแกก็เลี้ยวกลับมาพอเลี้ยวกลับมาปุ๊บเขาก็ดึงแกลง ตรงไหน ใช่ครับแล้วก็ยิงปืนใส่แล้วก็วิ่งเข้ามาในร้านเลย ดึงลงจากมอเตอร์ไซค์

รอยภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ